สวัสดี ค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะสวัสดี ค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนเรื่องแรก
เชื่อว่าหลายคนเมื่อคืนเนี่ยก่อนนอนกินเผือกกันไปเป็นแถว
ตีสามตีสี่ยังสไลด์ไอจีสไลด์เฟซบุ๊คกันอยู่นะคะ
คู่นี้นุ๊กปายหลายคนตั้งชื่อเรื่องให้เลยวันนี้
เธอกับเขาและรักของเราตกลงมันยังไงกันแน่
เพราะว่ามันมีกระแสดราม่าต่างนานาเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ
ส่งข้อความไปหาเพจดังเพจชื่อว่ามัธุศร
ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าเพจนี้ปลิวไปเรียบร้อยแล้ว
เธอบอกว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมจากแฟนคลับของคู่จิ้นคู่นี้นะคะ
ซึ่งก็โดนแฟนคลับของทั้งคู่เข้ามาโจมตี
จนมีผลกระทบกับงานของเธอค่ะ
แล้วก็ยังโดนตัวศิลปินเองรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับเนี่ย
ขู่จะทำร้ายร่างกายอีกด้วย
ยืนยันนะคะว่าเธอมีหลักฐานทุกอย่างเลย
ส่งข้อความมาอยากให้เป็นข่าวเนี่ย

แล้วก็อยากให้แฟนคลับของนุ๊กปายเนี่ย

พร้อมกับมีการโพสต์ข้อความแฉด้วยค่ะ
ว่าสมัยที่คบกันเนี่ย

ไม่ให้ใครรู้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหา
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะดังเนี่ย
เธอเองเป็นคนที่คอยซัพพอร์ตทุกอย่าง
กับฝ่ายชายแม้กระทั่งค่าจัดฟัน
ค่าซื้อโทรศัพท์ให้ตังค์ไปดูแลครอบครัว

แล้วก็ท้ายที่สุดมันจบไม่สวยแบบนี้นะคะ
คุณนุ๊กเองก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าผมยอมรับความจริง
ขอให้ทุกอย่างสิ้นสุดและผ่านไปได้ด้วยดีชีวิตผมต้องสู้
ผมอยากทำงานให้เต็มที่วันนี้
ก่อนที่ต่อมาจะมีการโพสต์ต่อเนาะว่าก่อนนอนคืนนี้หลายคนที่ถามว่าผมจบไหม
ขอตอบว่าจบครับส่วนสาเหตุเพราะอะไรนุ๊กไม่ขอพูด
ส่วนปายเนี่ยนุ๊กไม่ได้เอาความรู้สึกปายมาล้อเล่นแน่นอน
เพราะนุ๊กกับปายทำแบบนี้ด้วยกันมาตลอด
หากสิ่งที่นุ๊กผิดพลาดในครั้งนี้นุ๊กขอโทษอีกครั้งครับ
แฮชแท็กเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจกอดกัน
เอาจริงเขาค่อนข้างมีแบบหลักฐานการพูด
การคุยอะไรต่างมากมายที่เขาอาจจะแบบอัดอั้นตันใจเก็บเอาไว้
แล้วก็ค่อยปล่อยภาพออกมาเล่าร่ายยาวออกมา
อันนี้ก็เราก็ต้องรอฟังความทั้งสองข้างนะคุณผู้ชม
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่ได้ฟังแบบจากปากของทั้งคู่เลย
อันนี้เป็นเพียงแค่ในโซเชียลที่ทั้งคู่พยายามส่ง
เพื่อจะสื่อให้หลายคนติดตามกันนั่นเอง
อันนี้คือเรื่องราวที่เธอส่งให้กับเพจมทุศรเอากล้องซูมมาหน่อย

เธอบอกว่าเธอนี้นะคะโดนข่มขู่จากบรรดาแฟนคลับ
ของคู่จิ้นคู่นี้นั่นเองนะคะหายไปแล้ว
นี่นี่ อันนี้ชัดเจนนะอ่าเราก็ไม่ได้พูดเองนะ
พูดตามที่เขาเธอส่งไปให้นะคุณผู้ชมนะตามนี้เลย
บอกว่าหนูรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม
ขู่ฆ่าก็มีอันนี้เธอส่งมาเองแบบนี้
ก็ต้องรอต่อไปแล้วกันว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ
คุณนุ๊กเองเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงคุณปายเอง

คือจริงหลายคนอยากรู้นะไม่ได้อยากให้แค่จบว่าเออ
ตกลงแบบออกมาว่ายอมรับความจริงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่า

อยากฟังกันเลยจากสองฝ่ายเลยว่าคุณเคยคบกันจริงหรือเปล่า

แหมเหล็กกำลังร้อนเลยขอตีก่อนแล้วกันนะ